นี่คุณคนก็เล่นอยู่กรุงเทพเยอะเหมือนกันนะแต่ว่าส่วนหนึ่งก็ไปที่ต่างจังหวัดเหมือนกัน
จะพาไปดูที่นี่เลยสุพรรณบุรีค่ะคุณผู้ชมค่ะต้องยินดีกับพี่ตูนจริงนะคะ
มีถนนเป็นชื่อของตัวเองแล้วชื่อว่าถนนอาธิวรานั่นเองนะคุณผู้ชม
นี่ไม่ธรรมดาเนี่ยไม่ธรรมดาค่ะก็ทำคุณงามความดีขนาดนั้นคุณผู้ชมค่ะ
ก็ต้องตั้งชื่อถนนเนี่ยเป็นชื่อถนนอาธิวรานะคะ
คือเมื่อวานนี้เนี่ยเปิดอย่างเป็นทางการแล้วนะคะแล้วก็ถือเป็นการเปิดถนนสายใหม่
สำหรับเทศกาลสงกรานที่สุพรรณบุรีด้วยคุณผู้ชมพี่ตูนแล้วก็ครอบครัว
รวมถึงคนนี้เลยหวานใจคุณก้อยรัชวินไม่พลาดนะคะ
กับผู้สื่อข่าวบันเทิงไทยรัฐปลื้มขนาดไหนเดี๋ยวไปฟังกันค่ะ
ก็เป็นเกียรติมากนะครับที่ทางจังหวัดแล้วก็ท่านผู้ว่าให้ให้เกียรติกับกับผม
แล้วก็ครอบครัวขนาดนี้นะครับจริงแล้วก็คิดว่า ถ้าเป็นไปได้
อยากจะ มาเป็น มีคนที่จริงมีคนที่เหนื่อยมีคนที่เสียสละ
ทำอะไรเพื่อสังคมหรือทำอะไรเพื่อคนอื่นมากกว่าผมอีกนะครับ
แต่ว่าไม่ได้รับเกียรติขนาดนี้นะครับมีอย่างเช่นคุณหมอคุณพยาบาล
หรือคุณ ตำรวจคุณทหารที่ทำหน้าที่อยู่ก็จริงแล้วอยากให้ ตรงนี้
วันนี้เป็นเหมือนสัญลักษณ์ของการที่คิดว่าอยากจะส่งต่อแรงบันดาลใจแล้วกันนะครับ
เป็นส่งต่อแรงบันดาลใจให้กับหลายคนที่คิดว่าอยากจะทำอะไรเพื่อคนอื่นบ้าง
แล้วผมเชื่อว่าส่วนเล็กที่ทุกคนทำทำดีให้กันเล็กในครอบครัวในสังคมเนี่ย

เออนะคะก็อยากให้พี่ตูนนะคะทำเนี่ยให้เป็นแรงบันดาลใจสำหรับทุกคนด้วยนะคะ

แล้วก็เนื่องในวันแบบดีแบบนี้วันสงกรานวันครอบครัวนะคะ

พี่ตูนค่ะมีคำโวยพรมาฝากด้วยไปฟังกันค่ะ
ก็สวัสดีปีใหม่นะครับพี่ๆทุกคนนะครับที่ไทยรัฐทีวีนะครับ

ก็ขอให้ปีนี้เป็นปีที่ดีของพี่ คนไทยทุกคนนะครับ
ไม่ว่าจะเริ่มต้นทำอะไรเพื่อตัวเองหรือว่าเริ่มต้นทำอะไรเพื่อคนอื่นนะครับ
ก็ขอให้เป็นปีที่มีพลังเยอะในการที่จะทำสิ่งต่างที่ตั้งใจให้สำเร็จ

เชอรี่ไม่ต้องขำแรง ตอนเบรกคุณผู้ชมนางเซ เซอย่างนี้เลย
คุณผู้ชมค่ะพวกเราสองคนนะคะก็สวัสดีปีใหม่ประเทศไทย
ไปยังคุณผู้ชมด้วยนะคะรักษาสุขภาพที่สำคัญเดินทางไปไหนมาไหนปลอดภัยนะจ๊ะ